คว่ำมาแล้วเป็นมือคว่ำทุกเรียกว่า
คณะกรรมการในการสัญหาในการตั้งมาเลย
คว่ำขนาดนี้แล้วจะมีอะไรเดินหน้าได้บ้าง

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

ถูกโละทิ้งตามรอยกรกตไปอีกแล้วครับ
เป็นข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้เกือบทุกฉบับ
เขาเล่นข่าวนี้เป็นข่าวพาดหัวใหญ่
นี่มติสนชคว่ำกศธช.
คลิปโผล่อ้างบิ๊กตู่ไม่แฮปปี้
มาก็มีหัวข่าวว่าซัดแก๊งมาเฟีย

มีข่าวว่าลงมติกันเมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ ยี่สิบ
กรรมธิการลุมจวก ในทุนแทรกบอร์ดชุดเก่านั่งต่อ

กศธชคือคณะกรรมการกระจายเสียง
กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมกศธช.
คณะกรรมการสัญหาเนี่ย เสนอไปสิบสี่คน
ให้กศธชเลือกเหลือเจ็ด
ในสิบสี่คนเนี่ยแบ่งออกเป็นเป็นกลุ่มเป็นฝ่ายเจ็ดกลุ่ม
ก็คือหนึ่งด้านกิจการกระจายเสียงเนี่ย

ด้านกิจการโทรทัศน์เลือกไปสอง

ด้านกิจการธรคมนาคมเลือกไปสองเอา
ด้านวิศวกรรมเลือกไปสองให้คัดเอาหนึ่ง
ด้านกฎหมายด้านเศรษฐศาสตร์
ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค
ทั้งเจ็ดด้านเนี่ยแต่ละด้านเลือกไปสองคน
ให้สนชคัดเหลือเจ็ด
ก็แปลว่าเอาออกไปครึ่งหนึ่ง

อันที่จริงช่วงที่
คณะกรรมการสัญหา
ได้ข้อยุติส่งไปใหม่ก็มีข่าวในธรรมนองว่า
บางคนเนี่ยคุณสมบัติ
ไม่ถูกต้องไม่สอดคล้องไม่เหมาะสม
แต่ว่าคณะกรรมการสัญหาบอกว่า
เอาไปยกไปให้
สนชไปตรวจสอบคุณสมบัติเอาเองก็แล้วกัน
อ้าว ในขณะเดียวกันก็มีข่าวมาบางกระแสว่า
การสัญหาคราวนี้มันมีความไม่ชอบมาพากล
คนนั้นคนนี้โอ้ยพูดกันเยอะครับ
เอาล่ะกรรมการสัญหาบอกไม่รู้ล่ะ
สนชไปไปศึกษาไปสอบประวัติกันเองก็แล้วกัน
กรรมการสัญหาหมดหน้าที่แล้ว

สนชโหวตเลือกกันแต่ละคนเจ็ดด้านที่ว่าเนี่ย
เขาก่อนที่จะโหวตเนี่ยเขาประชุม
ปรึกษาหาลือกันก่อนห้าชั่วโมงเป็นการประชุมลับ
แล้วในที่ประชุมเมื่อวานนี้เนี่ย
สนชชุดใหญ่ เขาก็ไปเอาผลการศึกษาของ
คณะกรรมการชุดหนึ่ง ก็คือว่า

มาประกอบด้วย คนที่ลุกขึ้นอภิปราย
เมื่อวานนี้คือคุณสมชายแสวงการ คุณสมชาย
บอกว่ามีบุคคลที่มีคุณสมบัติไม่ครบ
และมีลักษณะต้องห้ามอยู่ตั้งแปดคน
ฉะนั้นสนชไม่ควรเลือก แต่สนช.
อีกคนหนึ่งคุณตวงอันตชัยบอกว่าแปดคนที่มีปัญหา
ก็ ก็เอาไว้คือไม่เลือกก็ไม่เลือก
แต่คนอื่นที่ไม่มีปัญหาก็เลือกไปก่อนสิ
แล้วค่อยให้เขาสัญหาส่งมาใหม่แล้วเลือกกันใหม่
แต่ว่าสุดท้ายสนช ก็ลงมติกันว่าไม่เลือก คว่ำทั้งหมด
นี่สุดท้ายมีมติอย่างนี้นะ มติที่คว่ำเนี่ย
เห็นว่าสมควรเลือกเนี่ย
แล้วคนที่ไม่ออกเสียงอีกยี่สิบ
ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีงดออกเสียง
เขาจ้างมาให้ออกความเห็น มาแสดงความคิดความเห็น
ในฐานะที่ว่ามีวิชาชีพต่างกันมา
บางคนมาอยู่ในสนชนั่งกินเงินเดือน

ไม่รู้จะเอายังไงงดออกเสียง

งดออกเสียงไปยี่สิบคน
เออแล้วมานั่งกินเงินเดือนกับเขาทำไมล่ะครับ

ทำไมถึงงดออกเสียงกับเรื่องแค่นี้

หรือควรจะคว่ำอ้าวงดออกเสียง

ก็อยู่ต่อไปได้เพราะกฎหมายเขียนบอกไว้ว่า
ให้ปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีกศตชชุดใหม่
ฉะนั้นที่ช่วงหลังเนี่ยที่อยู่ในภาวะรักษาการ
ไม่ค่อยทำอะไรมากต่อไปนี้ก็เดินหน้าเต็มสูบทำงาน
จนกว่าจะได้กศธชใหม่
แต่ว่าที่ประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่วันนี้ก็คือเนี่ย
คลิปโผล่อ้างบิ๊กตู่ไม่แฮปปี้เนี่ย
คือ มีคลิปเล็ดลอดออกมาจากคณะกรรมการ
ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ
ตรวจสอบความประพฤติทางจริยธรรมของคนสิบสี่คน
ที่ถูกคณะกรรมการที่ได้รับการสัญหาเสนอชื่อมานี่แหละ
คณะกรรมธิการชุดนี้ชุดตรวจสอบเนี่ย
มีพลเอกอู๊ดเบื้องบนเป็นประธาน
แล้วข่าวที่ออกมาวันนี้ท่านดูนะ มีการหารือกันในคลิปเนี่ยที่ที่ที่มีมาเขาบอกอย่างนี้
กรรมธิการคนหนึ่งบอกว่านี่ขออนุญาตอ่านนะขออนุญาตตั้งแต่ประชุมครั้งสุดท้ายแล้ว
มีการประชุมมาจนกระทั่งผมได้รับการติดต่อในวันหยุดว่า ท่านนายกท่านไม่แฮปปี้กับผู้ที่สรรหามาทั้งหมดทั้งสิบสี่คน
ท่านต้องการที่จะใช้อำนาจที่ท่านมีอยู่ยกเลิกพวกนี้ทั้งหมดนี่ในคลิปในคลิปอ้างว่ามีการพูดกันอย่างนี้
แล้วก็นานายกเนี่ยมาแฮปปี้กับสิบสี่รายชื่อนี้ ยังเห็นว่าเกี่ยวข้องในกสทชเยอะเหมือนเหมือนเหลือเกิน
กลายเป็นว่าพอแล้วเสร็จเสร็จแล้วคนพวกนี้ได้เข้าไป ที่จะตามมาก็คือที่ปรึกษาต่างๆมันก็วนกลับไป
ผู้ที่ครบวาระแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษา ท่านต้องการที่จะเอาข้อมูลที่ดูแล้วอะไรแล้วเพื่อไปตัดสินใจในการพิจารณา
แค่นี้เอง ท่านต้องการให้เอาข้อมูลที่ดูแลอะไรแล้วบริษัทพิจารณาแค่นี้ก็มีเรื่อง
แล้วแล้วยังไงอีกคนนึงบอกในคลิปอย่างนี้นะ มันเหมือนพวกมาเฟียกวนเดิมพอพูดอย่างนี้กล้าพูดเพราะพูดอย่างนี้ภายในวุฒิ
มันเป็นมาเฟียยังไง ขอประทานโทษนะ ตัวสูงสุดก็คือตัวคณะอนุ แล้วไม่ใช่ผลประโยชน์ทับซ้อน
อย่างบางคนเนี่ยชื่อชัดๆเนี่ยเนี่ยบางคนเนี่ย ที่อยุธยาอยู่ที่บางปะอินเป็นเจ้าของโรงแรมอะไรทั้งหมด
ถามว่าเงินเดือนมันสักเท่าไหร่กันถ้าเทียบกับตัวบริษัทที่เขามีเครือข่ายอยู่ แล้วทำไมถึงมาอยากเป็น ที่ต้องกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าไม่มีใครแล้ว
แล้วพวกแก๊งนี้ก็พวกหนึ่งสอดแทรกทางการเมืองสองมีอิทธิพลทางการเงินสามธุรกิจตัวนี้โยงกันหมด ท่านรู้ไหมครับว่าค่าโฆษณาหรือค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้มาส่วนหนึ่งก็เกินเงินเดือนแล้ว
นี่ มีคลิปเสียงด้วยนะรายการนี้ก็มีแต่ว่าเอาละไม่ต้องเปิดเพียงแต่จะสรุปให้ฟังว่า เรื่องนี้จะยังไงต่อ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าได้ติดตามลึกๆเห็นด้วยครับ ที่โละออกไปเพราะว่าหลายคนมีปัญหาจริงๆครับ กระบวนการสรรหาก็มีการวิ่งเต้นฝากฝังกันมีปัญหาจริงๆครับ
ท่านก็ส่งสัญญาณมาที่สนช สนชก็ปฏิบัติตามนายกแล้วก็คว่ำ อ้าวอันนี้จะให้คิดว่ายังไง
วันนี้ก็คงจะ ถูกปฏิเสธกันออกมาถึงแม้จะมีเสียงกันชัดเจนว่าคุยกันยังไง
ปัญหาก็คือไปดูเถอะครับ เสียงใครล่ะที่ไปอ้างว่านายกท่านไม่แฮปปี้เนี่ย
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าที่เป็นประเด็นก็คือว่ากศตชเนี่ย
เป็นองค์กรที่เรียกว่าองค์กรอิสระ เพื่อมาควบคุมกำกับดูแลกิจการวิทยุกระจายเสียง
กิจการวิทยุโทรทัศน์ เพราะเขาเห็นว่าคลื่นวิทยุกระจายเสียง
คลื่นวิทยุโทรทัศน์เนี่ยมันเป็นสมบัติของชาติ

ฉะนั้นรัฐบาลไม่ควรมีองค์กรมาควบคุมกำกับ กิจการพวกนี้เอง
จึงสัญหาบุคคลคณะหนึ่งขึ้นมามาควบคุมกำกับกิจการ
คลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์จะเอาคลื่นนี้ให้ใครอะไรยังไงเนี่ย
รวมทั้งมือถือด้วยนะ เป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดนี้
ซึ่งเป็นอิสระ เพราะเป็นสมบัติของชาติ
แต่ว่า ถ้าบอกมาอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ใช่อิสระแล้ว
ถ้าบอกว่านายกมาสั่งการให้ล้มท่านไม่เอาท่านไม่สบายใจ

แล้วมันจะส่งผลไปต่อไปว่าถ้าเป็นอย่างนี้
ต่อไปนี้คณะกรรมการวิทยุกศธชเนี่ยโทรทัศน์เนี่ย
ในอนาคต ถ้ารัฐบาลสั่งได้ ก็แปลว่าความอิสระในการเสนอ
ข่าวสารข้อมูลบทวิเคราะห์ต่าง
สถานีไหนรายการไหนไปวิเคราะห์ในสิ่งที่รัฐบาลในอนาคตไม่ชอบ
รัฐบาลก็ส่งสัญญาณมาที่กศธช ให้เรียกรายการนี้ไปเตือน
เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเตือนครั้งที่สามไม่เชื่อ
ปิดรายการได้เตือนไปยังเจ้าของสถานีโทรทัศน์
รายการไหนที่มันเป็นภัยคุกคามกับรัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมาก

แล้วอย่างนี้ความอิสระเสรีของการทำสื่อวิทยุโทรทัศน์
ภายใต้การกำกับของกสทชแล้วมันจะเป็นอิสระยังไง
เรื่องนี้ไม่จบง่ายหรอกครับคงมีคงมีเรื่องจะต้องถามกันต่อว่า
คลิปเสียงที่ว่านั้นใครพูด พูดที่ว่าเนี่ยนายกสั่งการมาจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้อีนุงตุงนังพอสมควรแล้วครับผมสรุปว่ามันเป็นรายการผีเน่ากระโลงผูก
พวกกรรมการสัญหาก็ส่งไปทั้งๆที่รู้ว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
บุ้ยไปเลยบอกว่าสนชไปจัดการเอาเองกันแล้วกันไปตรวจสอบกันเอาเองกันแล้วกัน
พวกผมสัญหาไปได้ตามนี้ก็แค่นี้แหละ พอกันครับ
เรื่องนี้ต้องตามกันต่อครับคุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับ
ดูทุกคนตั้งใจทำงานกันมากเลยนะคะ ครับ
เท่าที่ดูแล้วยิ่งใกล้เลือกตั้งนี่โอ้โหแข็งขันกันเหลือเกิน
ในการคว่ำเนี่ยเออยังไง
แต่เริ่มต้นสัญหาเลยส่งคนที่ไม่ดีไปอยู่แล้วนะ
ครับกรกตนี่ลืมแต่คงเห็นกันแล้ว ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เขาสัญหาส่งไปนะเพื่อให้รับรอง
ประธานสัญหาใครรู้ไหมฮะ ใครคะ?
ประธาน ตุลาการ ผู้พิพากษา ดูสิ
ยังคว่ำนะยังคว่ำเลย ประธานสารดีกา
ประธานสารดีกาเป็นประธานสัญหาส่งไป

เอ๊ะหรือสนชจะทำเองทุกอย่าง ไหวหรือเปล่าอะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะหยุดอยู่กับที่อยู่
สุภาพบอกนะฮะจ้างมาสรชครับมาให้แสดงความคิดเห็น
ไม่ใช่งดออกเสียงนะไม่งั้นเสียงมันจะไม่เกิดขึ้นนะฮะ